ชีวิตชาวกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยการลุ้นจริงนะ
นี่ก็อีกหนึ่งลุ้นค่ะคุณผู้ชมการขึ้นแท็กซี่การขึ้นแท็กซี่ ครับ
ใครเจอแท็กซี่ดีเนี่ยถือว่าทำบุญมาดีนะคะ
แต่ผู้หญิงท่านหนึ่งอยากแชร์ประสบการณ์การขึ้นแท็กซี่
เขาบอกว่าโหนี่บาปบุญเถอะ
ขึ้นรถแท็กซี่คันนี้ขึ้นไปปรากฏว่าสิ่งที่ได้ยินคือคันเร่งค้าง

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเอาอยู่ผมควบคุมรถได้
ไปไม่ต้องเบรกก็เลย ดูดิดู ดูไปอย่างเงี้ยไปเลย ผู้โดยสารคนแรกที่นั่งไม่ว่า นั่งเฉย
แต่ว่านะ เจอ วันก่อนเมื่อวานแล้วลูกฝรั่งมันร้องเลย
มันพูดไทย ออกมาครับกลัว
ไม่ได้ไปเร็วเลยเครื่องมันเร่งเองเด็กลูก ลูก
ไม่ใช่ฝรั่งอะคนคนต่างชาติ

คำ มันพูดไทยได้คำเดียว

แล้วรถเป็นแบบนี้มาหลายวันยังคะ

เนี่ยคนที่ดูคลิปนี้ตั้งคำถามเหมือนก๊อฟเลยไม่ซ่อมเหรอ
แล้วเมื่อกี้เห็นไหมจังหวะที่คันเร่งค้างอืด
บอกเออถ้างั้นไม่ต้องเบรกแล้วไปต่อเลย

แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูนะคะว่าถ้าเป็นคุณผู้ชม
นั่งอยู่ในรถแท็กซี่คันนี้คันเร่งค้าง
โอ้โหชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้เลยนะคะ

คุณผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสารก็เลยอัดคลิป

ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้เห็นมุมหนึ่ง
มุมหนึ่งของชีวิตของเรา
ที่ต้องผจญภัยกับอะไรแบบนี้ค่ะ

รถคันนี้เป็นรถแท็กซี่ของสากรสุวรรณภูมิ

ทะเบียนททหารสคศเจ็ดเก้าสองห้ากรุงเทพมหานคร

เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เรียกรถแท็กซี่คันนี้จากแถวพะหนโยธิน
คำแรกที่โชเฟอร์แท็กซี่พูดคืออะไรรู้ไหมคะ รถคันเร่งค้าง แล้วพูดแบบคือแบบเป็นเรื่องขำอะ แกขำ แล้วอาการแบบดีดๆเห็นไหมคะ เออชิวๆอะ ครับ อืม ขำแกขำด้วยเมื่อกี้ ชิวๆอะ อืม
ว่าไงรู้ไหมก๊อฟโอ้ยถ้าคนขับไม่เป็นนะอวดภูมิอะ
ถ้าคนขับไม่เป็นนะโอ้โหป่าเนี่ยขับรถชนตายแล้ว
มันเคยมีคนขับแล้วลักษณะคือคันเร่งค้าง
ไปชนคนตายก็มีนะแต่เราขับได้เพราะเรารู้จักรถดี
เราคุมรถได้คือพูดง่ายเราเอาอยู่อะ
จริงเหรอคะจริงใช่ไหม
ทีนี้เธอก็เลยถามบอกว่างั้นหนูขอลงได้ไหมงั้นขอลงได้ไหม
คนขับแท็กซี่บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรขับได้ไม่ได้ขับเร็ว
แต่อาจจะมีเสียงน่ากลัวเฉยใช่ใช่ไหมพี่เบิร์ต คน

ใช่ ปุ้ยทำบุญมาดีเจอ แต่แท็กซี่ดีๆ นะคะเออ อืม เออ
คนขับแท็กซี่ยังบอกต่อบอกว่า คุณเนี่ยนะ
คุณเป็นผู้โดยสารคนแรกที่ไม่กลัวกับอาการรถผมที่มันเป็นแบบนี้
มันมีอาการมา สองถึงสาม วันแล้ว เอาไปซ่อมไม่ได้
เพราะถ้าเอาไปซ่อมก็เสียเวลาเพราะรถคันนี้เป็นรถเช่า
ก็เลยยอมทนขับมันแบบนี้

ผู้โดยสารก็บอกว่ายอมทนนั่งจนถึงที่หมายเหมือนกัน
ทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะพอถึงที่หมายอ๋อ

ผู้โดยสารคนนี้ยกโทรศัพท์มือถือมาเลยค่ะ
โทรแจ้งกรมการขนส่งทางบก
โทรแจ้งอู่อู่รับเรื่องอู่ขอโทษ
แล้วพี่โชเฟอร์คนนี้ล่ะขอโทษไหม
อ้าวนักข่าวของเราค่ะคุณผู้ชม
เดินทางไปที่อู่เลยนะคะสากรสุวรรณภูมิค่ะ
ไปเจอจริงไปเจอคนขับรถแท็กซี่คนนี้
ชื่อว่าวิรัติแต่งงามอายุห้าสิบสามปีค่ะ
คนนี้ นี่คนนี้เลย เออคุณผู้ชมอยากรู้ไหม
เขามีอาการดีดเหมือนตอนที่อยู่ในคลิปไหม

เขาบอกว่ารถคันนี้เป็นแบบนี้มา สี่ถึงห้า วันแล้ว
เคยเอาไปซ่อมแล้วแต่ไม่หาย
ยืนยัน ว่าควบคุม รถได้เพราะรู้ใจรถเร่งมัน เร่งไม่ได้ว่า
รู้จังหวะรถ เนอะ ยอมรับว่ารถเป็นแบบนี้ ไม่ได้พี่ อืม

แต่ก็ขับแบบนี้ผมขับด้วยความระมัดระวัง
อยากจะขอโทษไปยังผู้โดยสาร
ส่วนเรื่องที่ขับแล้วดูดีดเนี่ย
บุคลิกผมเป็นแบบนี้แล้วผมไม่ได้โดนตัวอะไรมา อืม
เคยครับเอามาทำแล้วมันมันไม่หาย
ผมก็เลยยัง

เรามี ปัญหาติดขัดตรงไหนอะไร ยังไงไหมผมผม

เร่งมันเร่งไม่ได้ว่ารถพุ่งมาเลย
มันเร่งเนี่ยผมผมก็รู้ทำให้มันเบาอะครับ
ก็เบิ้ลคันเร่งหน่อยแล้วมันถึงจะลง
ไม่ใช่มันเร่งแล้วพุ่งไปเลยแล้วมันน่ากลัวอะไรกัน

ก็เรานั่งรถคันเดียวกันก็ระวังนะครับ

ก็ไม่อยากให้เขา เกิดอะไรขึ้นเลยครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางยูทูปตอนนี้นะคะ
แสดงความคิดเห็นประเด็นนี้มาเยอะมากเลยนะคะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบเพิ่มเติมมากกว่านั้นค่ะ

คุณลุงโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่คันนี้

ค้างค่าเช่ารถมาหลายวันแล้วนะคะ

เพราะว่าต้องเสียค่าใช้จ่าย
แล้วก็ตัวเองก็ต้องมีค่าใช้จ่ายประจำวันด้วยนะคะ
แต่ว่าทางสากรบอกว่าได้ตักเตือนแล้วนะคะ

ฉะนั้นแล้วจะลงโทษเด็ดขาดก็คือ
ยึดรถหรือไม่ให้เช่ารถเลย